คุณผู้ชมฮะช่วงนี้อากาศร้อนจริงอย่างที่ผมรายงานไปตั้งแต่ต้น
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
บางคนก็ดื่มน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งเยอะคลายร้อนกัน
แต่ทีนี้การเก็บขวดน้ำอัดลมหรือว่ารังของน้ำอัดลม

เพราะว่าเขาบอกว่ารังน้ำอัดลมของเขา

ปรากฏว่าขวดมันระเบิดเลย
ขวดระเบิดจนเศษแก้วกระเด็นใส่ทั้งตัวเขา
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดนะตรงนี้
จนได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
นายนิคมนารินนอกเจ้าของร้านขายน้ำในตลาด
ก็ยกขวดน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่ง
เอามาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูว่ามันแตกยังไงคุณ
คือตรงขวดด้านบนเนี่ย

แล้วก็เล่าเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
บอกว่าเมื่อเวลาประมาณบ่ายสามของเมื่อวานนี้
เขาก็มาตั้งร้านขายของอยู่ที่ตลาดนัดแห่งนี้
คือตลาดนัดวัดบ้านโคกหนองแวง

ท่ามกลางสภาพอากาศที่มันร้อนจัดจริง

มันดังมาจากใต้โต๊ะรีบก้มลงไปดูเลยนะครับ
ก็พบว่าขวดน้ำอัดลมในรังมันแตกไปหนึ่งขวด
มีเศษแก้วกระเด็นไปทั่วบริเวณเลยนะฮะ
แล้วก็มันโดนตัวพ่อค้าเองโดนขาโดนแข้งอะไรนะฮะ
แล้วก็โดนพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นอยู่บ้างนะครับ
ทีนี้ครับก็เลยต้องรีบเก็บเลยนะฮะ

นี่แยกขวดอันนี้ไว้คู่คุณดูสิมันแตกเลยนะครับ
อกจากนี้นะฮะเขายังเคยเจอเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
เขาเลยบอกว่าสองครั้งสองคราแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นก็ตั้งร้านอยู่ในช่วงตอนกลางวันเหมือนกัน
ทีนี้เขาจะเก็บรังขวดน้ำอัดลมไว้ยังไง
เขาบอกว่าต้องใช้ผ้าชุบน้ำเอามาคลุมรังไว้
เพื่อให้แบบมันไม่มีความร้อนมากใช่ไหมตรงรัง
แล้วก็บางทีก็เอาผ้าชุบน้ำมาคลุมแต่ละขวดแต่ละขวด

แล้วเขาอยากจะนำเรื่องราวนี้มาโพสต์เตือนภัย

ยิ่งต้องระมัดระวังในการที่เก็บขวดน้ำอัดลม

ซึ่งน้ำอัดลมถือเป็นเครื่องดื่มที่ขายดีมากช่วงหน้าร้อนนะคุณ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเครื่องดื่มประเภทนี้

ขวดน้ำอัดลมถูกแดดหรืออยู่ในอากาศที่ร้อนจัด
มันจะเขาเรียกว่าแปรสภาพเนอะ
มีปฏิกิริยาขยายตัวนะฮะดันฝาแล้วก็ขวดแก้ว

ซึ่งแน่นอนมันอาจจะเกิดอันตรายต่อคนที่อยู่ใกล้ขวดได้นะครับ

แต่ต้องระวังนะอันนี้คือขนาดเป็นขวดแก้ว
จำได้ไหมวันก่อนพี่อันภูวนาศก็ยังโพสต์อยู่เลย
ว่าเก็บกระป๋องกระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยแหละ
เอาไว้ในรถที่มันเป็นช่องเก็บของตรงกลางค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันก็ระเบิดออกมาเหมือนกันเพราะว่าจอดรถตากแดด

วิธีการเก็บที่ถูกต้องสำคัญที่สุดเลย